มีการเผยแพร่คลิปในโซเชียลมีเดีย
เป็นคลิปที่รถกระบะสีดำ
แล้วก็เจ้าของรถกระบะสีดำเป็นดีเจ

ก็ออกมาพูดในลักษณะที่ว่ารถกระบะสีดำ

แต่สุดท้ายแล้วมีคลิปออกมาอีกหนึ่งคลิปนะคะ
เป็นการเผยแพร่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง
แต่ว่าไม่ตรงกับที่ดีเจคนดังกล่าวพูดค่ะ
เป็นฝ่ายถูกรถกระบะสีดำชน

นี่เป็นคลิปวิดีโอจากคุณบอดี้บอยสว่างอารมณ์

นั้นขับรถเลี้ยวซ้ายตามช่องทางจ

งปาดเข้ามาซึ่งตัวเอง

จึงไม่ให้เข้าทำให้รถคู่กร
ไม่พอใจจอดรถ
มาทุบกระจกรถของตัวเองแล้วก็

ถึงคนที่ดูคลิปว่าขอความ
เห็นใจด้วยเจอคนแบบนี้ในสังคม

กระบะคันดังกล่าวก็จอดแล้วก็ถอย
หลังกลับมาชนหลายครั้งไปฟัง

จริงแล้วเกิดอะไรขึ้น

รูปเลย ถ่ายรูปเลยถ่าย
เลย

น้
นเอาเลย

เปลี่ยนอ้อมแขนที่ไม่

คุณผู้ชมคะหลังจากที่คลิปถูกแชร์ต่อไป

ซึ่งคาดว่าชายคนดังกล่าวคือดีเจ

เคยก่อเหตุขับรถเฉียวชนผู้คนบนท้องถนนมาแล้วหลายครั้ง
สำหรับเหตุการณ์ดังกล่าวเรามีเสียงสัมภาษณ์

แต่ว่าล่าสุดค่ะร้อยตำรวจโท
สุภกรแสงจันทร์เจ้าของคดีบอกว่า

โดยคดีดังกล่าวถือว่ายอมความกันได้
เบื้องต้นนายพัชรศักดิ์เทียมประเสริฐ
ผู้ขับขี่กระบะวีโก้สีดำ
ได้ขอโทษคู่กรณีและรับปากว่าจะชดใช้ค่าเสียหายให้
ส่วนที่มีภาพปรากฏในเฟซบุ๊คของนายพัทรศักดิ์
เคยก่อเหตุทำนองเดียวกันมาแล้วหลายครั้ง
ผู้เสียหายสามารถเข้าไปแจ้งความร้องทุกข์ได้

ถ้าหากว่าเกินจากนั้นก็จะไม่สามารถดำเนินคดีได้ค่ะ